ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปเที่ยวรัสเซียกันหน่อยครับ
รัสเซียเป็นประเทศที่ต้องเผชิญกับเรื่องของความหนาว

ดังนั้นรัฐบาลรวมทั้งเอกชนของรัสเซีย
ต้องมีการร่วมกันพัฒนานวัตกรรมเรื่องของพลังงานสะอาดนะครับ
ในการสร้างความมั่นคงให้กับพลังงานของประเทศ
ติดตามพร้อมกันจากคุณธิตภาสิริพิพัฒน์ครับ
โนโลยี หรือ เอช เจ ที เป็นนวัตกรรมที่คิดค้นเพื่อเพิ่มศักยภาพของแผงโซลาร์เซลล์ที่ใช้ผลิตกระแสไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ เหมาะสำหรับพื้นที่ที่ต้องเจอกับสภาพอากาศแปรปรวน หรือมีแดดไม่สม่ำเสมอ อย่าง
เช่นที่ประเทศรัสเซีย ซึ่งต้องเจอกับฤดูหนาวและหิมะนานถึง ห้า เดือน จนโซลาร์เซลล์แบบ thin film ไม่สามารถทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ
บริษัทฮาเวลของรัสเซียผู้พัฒนานวัตกรรมนี้อธิบายว่า
โซลาเซลล์แบบ Heterojunction Technology
รองรับอุณหภูมิได้ตั้งแต่ลบสี่สิบองศาเซลเซียส
จนถึง แปดสิบ องศาเซลเซียส
จะถูกปกคลุมไปด้วยหิมะหรือถูกพายุฝนกระหน่ำ
ประสิทธิภาพที่เพิ่มขึ้นของแผงโซลาร์เซลล์แบบ Heterojunction Technology
จะสามารถประหยัดพื้นที่ในการติดตั้งได้ถึง สาม เท่าด้วยกันค่ะ
เทคโนโลยีด้านพลังงานสะอาดที่พัฒนาอย่างก้าวกระโดด
ก่อนตัดสินใจลงทุนด้านธุรกิจพลังงานแสงอาทิตย์
เพราะบริษัทในเครือตั้งเป้าผลิตกระแสไฟฟ้าจากพลังงานสะอาด
ให้ได้ หนึ่งพันห้าร้อย เมกะวัตต์ ภายใน สองถึงสาม ปีข้างหน้า
วันนี้ก็เป็นการ ทำให้ทุกอย่างสมบูรณ์นะครับ
วันนี้น่าจะมี สี่สิบ เมกะวัตต์แล้วนะครับ
แล้วก็นอกจากว่ามีใน pipeline อีกประมาณ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ เมกะวัตต์นะครับ
ก็ญี่ปุ่นใน สองถึงสาม ปีข้างหน้าเราจะมีสักประมาณ สองร้อย เมกะวัตต์บวกลบในลักษณะนั้น
บางจากเป็นอีกหนึ่งบริษัทด้านพลังงานที่หันมาเพิ่มเม็ดเงินลงทุนในกิจการพลังงานทดแทนในช่วงหลายปีที่ผ่านมา
ปัจจุบันมีโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ทั้งในประเทศไทยที่มีกำลังการผลิตติดตั้งรวม สองร้อยสี่สิบแปด เมกะวัตต์
และที่ประเทศญี่ปุ่นที่มีกำลังการผลิตติดตั้งรวม สองร้อยสามสิบหก เมกะวัตต์ ทิตภาสิริพิพัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี